ของผู้ที่เคยบำบัดยาเสพติดที่วัดท่าผู้ราชบำรุง

แล้วสุดท้ายเขาต้องพาไปอยู่ที่เขาชนไก่กันก่อน

บำบัดยาเสพติดให้ที่เพชรบุรีนะครับ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีสวัสดี
อยากให้รู้
ต้องหาแม่มาหนูไม่ใจ ฮะ อามสวัสดีพี่

ไง นี่ไง นี่ เดี๋ยวแม่
ใส่ให้ เอาแม่แม่
ไม่เลย เดี๋ยวล้มนะ
ใส่ให้
ไงบ้างอะลูก อืม ไม่เป็นไรนะ
กระเป๋ามา ไม่ถือ เธอถือให้
นี่ฮะ ผู้ชายคนนี้เนี่ยแม่มารับกลับบ้าน
เป็นหนึ่งในสองร้อยกว่าคนที่เคยบำบัดยาเสพติดอยู่ที่วัดท่าผู้ราชบำรุง
ที่ด่านมะขามเตี้ยกาญจนบุรีที่เขาบอกว่าไปเจอนรกบนดิน
คือผู้ชายคนนี้ครับท่านผู้ชมครับอายุสามสิบสองปีนะเขาอยู่สมุทรปราการ
แม่บอกว่าตอนที่มาส่งเข้าศูนย์บำบัดที่วัดท่าผู้ราชบำรุงเนี่ย
ลูกชายเนี่ยโอ้โหคือแม้ว่าจะมีเรื่องยาเสพติดแต่อ้วนท้วนสมบูรณ์กว่านี้เยอะ
ค่ะ วันนี้มาเจอนี่แทบจะคนละคน
แม่ถึงขั้นร้องไห้นะฮะทุกผู้ชมครับ คือมีบาดผงบาดแผลที่แบบ
เกิดจากโรคติดต่อโรคหิตด้วยฮะโรคทางผิวหนังอะนี่ฮะ
คือสะอึกสะอื้นเลยสวมกอดลูกชายรองท้องรองเท้าที่เคยเอามาให้เนี่ยมันหายไปหมดแล้ว
ลูกบอกไม่อยู่แล้วแม่ไม่มีแล้วนะครับ พาลูกไปนะใส่รองเท้าให้ลูกเสร็จ
พาประคองขึ้นรถพากลับบ้าน สุดท้ายเนี่ยไปถึงที่บ้านนะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับบ้านอยู่สมุทรปราการนะฮะนี่ นั่นตอนที่อ้วนท้วนสมบูรณ์
โอ้โห ก่อนจะมาบำบัดยาเสพติด น้ำหนักนี่เป็นร้อย ค่ะ
ตอนนี้บอกผอมซูบแบบแทบจะเป็นคนละคนก่อนอันนี้หนักร้อยยี่สิบอะ
อื้อฮือ ต่างกันชัดเลยค่ะ ค่ะ เหลือแปดสิบ
แต่ลดความอ้วนไม่ต้องลดอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม ไปลดอย่างอื่นก็ได้
นี่ฮะมาเข้าศูนย์อยู่ที่นี่โอ้โห คนละคนเลยฮะ
กลับไปถึงบ้านแม่ก็อาบน้ำอาบท่าให้กับลูกชายนะครับเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าให้นะครับ
คือคุณแม่บอก ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าลูกจะเจอขนาดนี้
วันนี้เราก็ไปหาผู้ชายคนนี้ที่บ้านนะครับท่านผู้ชมครับ
บ้านอยู่สมุทรปราการนะครับเขาอายุสามสิบสองปีนะฮะ คือ แม่เนี่ยบอกว่าลูกชายเนี่ย
ถูกส่งไปบำบัดยาเสพติดที่วัดท่าผู้ราชบำรุงที่กาญจนบุรีเมื่อต้นปีหกสาม
เสียค่าแรกเข้า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็ตามอย่างที่ทราบข่าวนั่นแหละ
ค่าแรกเข้าหนึ่งหมื่นสองพันบาทค่าคูปองเดือนแรกแล้วก็เสียรายเดือนอีกเดือนละสองพัน
ลูกชายอยู่ที่นั่นหนึ่งปีครึ่งนะหนึ่งปีหกเดือนนะครับ
แม่บอกแม่โอนเงินไปให้เดือนละสองพันไม่เคยขาด ตั้งแต่ลูกไปบำบัดแม่ไม่ได้ไปเยี่ยมเลย
เพราะมันติดช่วงโควิดด้วยก็ได้แต่เขียนจดหมายส่งไปถึง
จดหมายแนบไปกับยารักษาโรคประจำตัวแต่สุดท้ายเชื่อไหมฮะ
ไม่เคยถึงมือลูกชายฮะ จดหมายกับยาไม่เคยถึงมือลูกชาย
จนเวลาผ่านไปแบบเอ๊ะคือเยี่ยมก็ไปไม่ได้ติดโควิด
ลูกก็ไม่ตอบอะไรกลับมาเลยจดหมงจดหมาย
เลยให้กู้ภัยที่เป็นผู้คุมศูนย์บำบัดเนี่ยที่เคยติดต่อกัน
ค่ะ บอกช่วยส่งรูปลูกชายถ่ายรูปลูกชายส่งมาให้ดูหน่อยได้ไหม
เขาก็ถ่ายรูปลูกชายส่งมาให้ดูแม่บอกเห็นรูปลูกชายเข่าแทบสุด
นี่ฮะ แม่บอกเฮ้ยนี่ใช่ลูกแม่เหรอ ค่ะ
ทำไมมันมันสู้ผอมแบบ โอ้โหแทบจะเหลือแต่หนังติดกระดูกอะ
คือเขาเคยน้ำหนักอ้วนท้วนแบบถึงขั้นร้อยยี่สิบกิโลกรัมนะฮะ
แต่รูปที่ส่งมาเนี่ยมันหนักแค่สัก แปดสิบกิโลกรัมจะถึงหรือเปล่าเนี่ย
มันดูแบบมันไม่ใช่ผอมแบบลดความอ้วนแล้วน้ำหนัก

ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหเลิกยาเสพติดได้ออกกำลังกาย
แล้วดูแบบแข็งแรงสุขภาพดีไม่ใช่
ผอมป่วยเป็นโรคหิตอย่างเงี้ย ใช่ แต่แม่บอกจำได้ดู

แขนนี่แบบโอ้โหแทบจะเล็กกว่ายันไปเลยฮะ
แม่บอกพอเห็นแบบนั้นตัดสินใจไปรับลูก
เมื่อยี่สิบสี่สิงหาคมนะฮะ พอไปเห็นลูกครั้งแรกเนี่ย
ลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เพราะว่าตอนที่ลูกได้เจอกันเนี่ย
แทบไม่มีแรงเดินนะบอกโอ้โห
แม่บอกตั้งใจส่งไปบำบัดกลายเป็นว่าส่งลูกไปทรมาน
ปีครึ่งน้าไม่เคยไปหาลูกเพราะมันเป็นโควิดรอบแรก แล้วก็ส่งเงินให้ตลอด
โทรศัพท์เนี่ยโทรไปเรื่อยเลย เขาก็บอกว่าลูกอะสบายดี พี่ส่งรูปให้ดู
หน่อยพ่อเขาส่งรูปมาให้น้าดูน้าเป็นลมน้าจะไปรับแต่คืนนั้นแล้วนะแต่เขาบอกว่า
มาไม่ได้ต้องมาเช้านะออกบ้านแต่เช้ามืด ลูกนะไม่มีแรงเดินออกมานั่งอัดคลิปโทรศัพท์ไว้
ลูกน้าไม่เคยได้กินสักหยดแม้แต่โควิดลูกน้ายังไม่รู้เลยว่าคำว่าโควิดแปลว่าอะไร
นี่แหละแล้วน้าเขียนจดหมายแนบไปกับซองยาส่งไปให้ลูก
ว่ารักษาตัวให้ดีไม่ต้องห่วงทางบ้านตั้งใจอะไรแบบเนี้ย
เขาส่งไปสองฉบับลูกน้าได้อ่านแค่ฉบับเดียว

แล้วก็ศูนย์บำบัดก็อย่างที่เราเห็นภาพใช่ไหมฮะ
อยู่กันแบบคือไม่มีอะไรเลยนะทีวี หนังสือพิมพ์

วิทยงวิทยุไม่รู้ข่าวสารอะไรเลยเนี่ยเขาอยู่กันเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ คือวันวันก็แบบเนี่ยถูกจับรวมกันอยู่แบบเนี้ย
อยู่ไปแต่ละวันแต่ละคืนกินมั่งไม่ได้กินมั่ง
ห้องน้องห้องน้ำก็อย่างที่รู้กันนะครับคือเนี่ยแม่เขาเลย
นี่เขารับมายี่สิบสี่สิงหาคมเพราะว่าเขาไปรับก่อน
เพราะเขารู้เรื่องก่อนค่ะก่อนที่จะมีคนร้องเรียนแล้วก็ฝีมันแตกขึ้นมาแล้วก็เนี่ยฮะ
ถูกไปจัดการจัดระเบียบใหม่จนต้องศูนย์นี้ต้องปิดไปก่อนแล้ว ท่านผู้ชมครับ
สมมุติว่าชื่อออฟก็แล้วกันนะออฟเนี่ยบอกกับเราว่าตอนที่อยู่ในศูนย์บำบัดที่
บางครั้งถูกซ้อมอย่างไม่มีเหตุผล ช่วงหกเดือนก่อนจะได้ออกมาเนี่ยหนักที่สุด
เพราะว่าได้กินข้าวแค่วันละมื้อ
คือมื้อเที่ยงนี่ฮะนี่ผิวหนังของเขานะครับทุกผู้ชมครับ
คือออฟเนี่ยถอดเสื้อให้ทีมข่าวของเราดูนะครับท่านผู้ชมครับ
ตามร่างกายเนี่ยทั้งด้านหน้าด้านหลังนะ
หน้าท้องแผ่นหลัง แขนขามันเต็มไปด้วย
ร่องรอยจากโรคผิวหนังค่ะอ่าบางจุดมันก็แห้งหายแล้ว
เป็นแผลเป็นก็มีนะครับเขาได้อาบน้ำวันละห้าขันนะฮะ
แล้วอยู่กันแบบแออัดมากนะ บางจุดมันก็เริ่มจางหลังจากที่แม่เขารับกลับบ้านมา
เขาก็ได้มารักษาฮะแต่นี่เห็นไหมฮะ
หกเดือนกินแต่มื้อกลางวัน มื้อเดียว ครับ ครับเพราะช่วงก่อนหน้านั้นจะมีคนหนี
คนหนีทั้งหมดห้าสิบคนกลับบ้านเหลือประมาณสามสิบคน
ที่โดนจับได้ที่เหลือ ยี่สิบ คนกลับบ้านได้ ก็เราก็เลยโดนลงโทษเป็น
รวมโดนรวมเหมือนกันพี่ คือว่าโดนขังอย่างเขาเมื่อก่อนเขาก็ให้ปล่อยออกไปเดินข้างนอกแหละ
คือว่าออกไปเดินข้างนอกคือว่าไม่ได้ออกไปเดินแบบในในวัดนะพี่คือว่าเดินไปกินข้าวแล้วก็เดินกลับแล้วก็ขังอยู่ในนั้น
คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่โรงพยาบาลสนามที่เขาชนไก่กาญจนบุรี
ที่รับตัวผู้ที่เขารับการบำบัดจากที่วัดไปอยู่ที่นี่ตอนนี้เหลือสิบเก้าคน
สิบเก้าคนนี้นะคะคือยังไม่มีญาติติดต่อมารับ แล้วเขาก็บอกว่า
อยากจะไปอยู่บ้านหมอปลาชั่วคราวได้ไหม คือเจ้าหน้าที่บอกว่าด้วยความที่พื้นที่ตรงนี้มันเป็นโรงพยาบาลสนาม ครับ
ก็จะต้องนำผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เข้ามารักษาที่โรงพยาบาลสนามแห่งนี้ ทหารจากมณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด
นำรถบรรทุกมารับตัวผู้บำบัดที่เหลือไปส่งบ้านหมอปลามือปราบสัมภเวสีที่จังหวัดเพชรบุรีจริงๆนะคะ ครับ
หมอปลาบอกว่าพร้อมรับ ทั้งสิบเก้าคนนี้ก็อยากไป
หมอปลาบอกว่าเดี๋ยวผมดูแลเอง เดี๋ยวจะบำบัดให้เองเนี่ยสิบเก้าคนเนี้ยที่มีความประสงค์อยากจะให้ผมดูแลเนี่ย อืม
เดี๋ยวผมดูให้ ทีมข่าวก็เลยคุยกับผู้ที่เข้ารับการบำบัดยาเสพติดคนนึงขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าในเหลือง
เขามาจากจังหวัดร้อยเอ็ด เขาบอกว่าคือเขาว่าถูกตำรวจจับทะเลาะกับเพื่อนบ้านวันที่ห้ากันยายน แล้วตำรวจส่งตัวมาที่ศูนย์บำบัด
เรียกเก็บเงินจากญาติสองหมื่น นี่นะคะแล้วก็จับเซ็นเป็นเอกสารสัญญาเลยอะ ครับ
เพื่อเข้ารับการบำบัดที่ศูนย์นี้ ตั้งแต่อยู่ข้างในที่บำบัดตรงนี้เนี่ยนะที่วัดเนี่ยนะโอ้โห
มันยังอยู่ในเรือนจำถูกคนที่เป็นคนคุมอะ ต้องคอยแบบ คอยคุมเขาตลอดเลย
แล้วเหมือนกับว่าเวลาตอนสวดมนต์นะคะ คือนั่งอะนั่งสวดมนต์แล้วก็นั่งหลับไปครับ
พื้นที่นอนแบบนอนตัวนอนลงไปเลยอะแทบจะไม่มีที่ไงบางคนก็ต้องนั่งหลับ ครับ
นั่งกันไปนอนกันไปอะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยขอไปอยู่กับหมอปลา
พ่อแม่เขาเสียชีวิตไปหมดแล้วอะค่ะก็เลยอยากจะไปอยู่กับหมอปลา
ตำรวจเขามาจับผมแล้วก็ บอกว่า
จะไปเอายา แล้วก็ไม่นานหรอกประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ก็จะกลับแล้วไปเอายานี้ถ้ามีใบรับรองแพทย์ยายาตรงนี้
มันจะไม่มีความผิดอะไร แล้วเราจะทำแต่ว่ามาถึงแล้วก็
ก็เหมือนเขาว่านะแต่ว่าผมไปเซ็นสัญญากับพระไปเซ็นสัญญากับพระ
ผมก็ไม่ได้อ่านดูนะว่ามันนานเท่าไหร่ แต่ผมเซ็นสัญญาแล้วก็ผมก็เข้าไปเรือนจำเลย ผมก็เข้าไปเที่ยว
ผู้บำบัดก็ขึ้นรถบรรทุกของทหารนะคะหมอปลาก็กำชับ
ให้นั่งบนรถด้วยความระมัดระวังนะคะครับก็พอไป
ก็จะหางานให้ทำถ้าใครที่ยังต้องบำบัดต่อก็จะหาทางให้เข้าสู่กระบวนการบำบัดอย่างถูกต้องค่ะ
คนที่ขาดความอบอุ่นและหมอจะเติมเต็มความอบอุ่นให้ทุกคน
แล้วไปถึงนู่นแล้วถ้าคนไหนที่สามารถทำงานทำการได้
เดี๋ยวเราจะหาสถานที่ทำงานให้ทุกคนต้องมีอนาคต
ที่นั่นมันคือที่บ้านแต่มันเป็นบ้านหลังใหญ่
สำหรับคนที่ขาดความอบอุ่นและจะได้ส่วนขาดหายไปให้มาเติมเต็มกับชีวิตเราทุกคน
อย่าดื้อต้องเชื่อฟังพี่ทหารขอบคุณคือเขาหรือยัง
คุณผู้ชมคะรถก็มุ่งหน้าไปที่ศูนย์บำบัดฟื้นฟูยาเสพติด
วัดท่าภูราชบำรุงซึ่งผู้บำบัดไปเพื่อทวงถามเงิน ที่ฝากเอาไว้
รวมไปถึงยารักษาโรคที่ญาติส่งมาให้ รวมไปถึงโทรศัพท์มือถือที่ฝากไว้กับทางวัด
เพราะเดี๋ยวคนจะสงสัยว่าอ้าวแล้วจะย้อนกลับไปทำไม ย้อนกลับไปเอาสิ่งของเหล่านี้ค่ะ ครับ
ไหนจะเงินไหนจะยาไหนจะมือถือนะคะแต่พอไปถึงเนี่ยค่ะ ไม่มีคนดูแลศูนย์บำบัด ครับ
นะคะไม่มีไม่รู้จะติดต่อใครอะไรยังไงก็เลยคุยกับพระลูกวัด
พระลูกวัดบอกว่าคือตำรวจอะนำตัวคนดูแลศูนย์บำบัดฟื้นฟูยาเสพติดในวัดอะไปตรวจสอบ
ทีนี้ค่ะคือทางตำรวจก็บอกว่า เรื่องของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลศูนย์เนี่ยนะ
ที่ทางคนที่เข้าไปบำบัดแล้วย้อนกลับมาบอกอยากจะมาเอาเงินที่ฝากไว้เนี่ย
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เก็บเงินเอาไว้ให้นะไม่ได้อายัดเงิน
แล้วก็ไม่ได้มีทรัพย์สินของผู้บำบัดอยู่ด้วย อืม
สุดท้ายวัดก็เลยถามว่าเอ๊ะขอรายละเอียดหน่อยสิบเก้าคนนี้
ที่มาขอยอดเงินฝากอะไรต่างเนี่ย
ชื่ออะไรกันบ้างมีเงินฝากอยู่เท่าไหร่ยังไงกันบ้าง
เดี๋ยวทางวัดจะคืนเงินให้ไปก่อนครับแต่ผู้บำบัดเขาก็
บอกว่าอะได้ไม่เป็นไรตามนี้ก็ได้
ก็บอกชื่อไปบอกเงินไปวัดเขาก็คืน
พอจัดการอะไรตรงนี้เสร็จเรียบร้อยก็ไปบ้านหมอปลานะคะเดี๋ยวไป
ดูตอนที่ไปถึงบ้านหมอปลานิดนึง อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
ไปถึงแล้วหมอปลาก็ดูแลทุกอย่างจริงนะ
หมอปลาก็พาให้ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า
กินข่าวกินปลาเนี่ยได้กินกันทุกคนก็สีหน้าผ่อนคลาย
แล้วกินกันอย่างอร่อย หมอปลาให้ผู้บำบัดเหล่านี้นอน
ชั้นสองของอาคารอาคารผู้ป่วยนะคะครับรองรับคนได้สามร้อยคน
ปัจจุบันนี้หมอปลาดูแลอยู่ประมาณสองร้อยพื้นที่ก็ยังหลวมเหลืออยู่
ครับ อ่าก็ได้กินได้อยู่นะฮะ ค่ะ
จะได้บำบัดกันอย่างถูกต้องนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้ หมอปลามือปราบสัมภเวสีที่เข้ามาช่วยเหลือผู้ที่บำบัดแล้วก็เดือดร้อน
ก็สามารถช่วยกันออกมาได้สำเร็จเนี่ยนะฮะ มันมีช่วงหนึ่งที่หมอปลาเคยพูดถึงวัดท่าพุราชบำรุง
ที่ตั้งศูนย์บำบัดตรงนี้ แล้วก็พระที่ดูแลศูนย์ที่นี่
แล้วใช้ถ้อยคำที่รุนแรงค่ะนะครับเรื่องนี้ทำให้ทาง หลวงพี่น้ำฝน
ท่านพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์เจ้าวาดวัดไผลล้อมจังหวัดนครปฐม
ท่านบอกท่านได้ยินจากข่าวได้ฟังแล้วท่านก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจ
คือหมอปลาเนี่ยใช้คำพูดลักษณะจาบจ้วงเกินไปหน่อยนะ
จาบจ้วงวัดจาบจ้วงพระ เนี่ยถึงขั้นใช้คำว่าไอ้วัดแบบเนี้ย
คือมันจะทำให้ทั้งประเทศมันเสื่อมเสียชื่อเสียงไปหมด
หลวงพี่น้ำฝนท่านเห็นว่าถ้อยคำนี้
มันเป็นการเหมารวมเกินไปนะครับมันไม่สมควร
หมอปลาเองก็ได้ออกมาชี้แจงสิ่งที่พูดผ่านทางไทยรัฐทีวีเช่นกันนะครับ

พวกอาศัยผ้าเหลืองมาหากินนะแถวบ้านผมเรียกแบบนี้
เพราะถ้าคนที่เป็นพระเนี่ยเขาต้องเมตตานะ
เขาต้องมีความเป็นมนุษย์นั่นคือมนุษย์เหรอครับ
นั้นอะแถวบ้านคุณเรียกมนุษย์เหรอแล้วอีกอย่างหนึ่ง
ผมด่าพวกเฉพาะพระที่ คือพระที่มันนอกรีด
ที่มันหามันหลอกลวงคนก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า
เราก็ไม่เคยว่า ถ้าพระแบบนี้ให้พูดว่าไงครับ
นี่ฮะหลังจากหลวงพี่น้ำฝนท่านติติงมาด้วยความเป็นห่วง
คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยค่ะทางพันตำรวจเอกณพัทรพงศ์สมใจผู้กำกับ
สภ.สุวรรณภูมิ มอบหมายให้สารวัตรสืบสวนสอบสวน แจ้งความเอาผิดหมอปลา นี่ค่ะ มีการแจ้งความเอา เอาเลยฮะ ครับ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีข้อหามินประมา

ข้อหามินประมาทก็เพราะว่าเหมือนกับ
หมอปลาเนี่ยไปกล่าวหาตำรวจสพสุวรรณภูมิ
ว่ามีส่วนสมรู้ร่วมคิดกับตำรวจอาสา
เรียกรับเงินจากผู้บำบัดยาเสพติด
เป็นเรื่องของการหมินประมาท

เป็นอาสาตำรวจสพสุวรรณภูมิที่ถูกพาดพิง
บอกว่าเรียกเงินจากครอบครัวผู้บำบัดยาเสพติดนะคะ
ก็แจ้งความเหมือนกันครับ
เอาผิดกับหมอปลาข้อหาเดียวกันเลย
ข้อหามินประมาทก็บอกว่าทำให้
ทางอาสาตำรวจคนนี้รวมไปถึงครอบครัวเนี่ย

นี่นะคะครับตำรวจฟ้องหนึ่ง
อาสาตำรวจฟ้องอีกหนึ่งข้อหาเดียวกัน

โศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนง
บอกว่าเบื้องต้นน่ะนะคะผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดร้อย
ชี้แจงมาว่าไม่มีตำรวจในสังกัดเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
คนที่นำผู้ป่วยไปส่งเนี่ยเป็นอาสาช่วยเหลือตำรวจ
เป็นอาสาตำรวจตำรวจไม่เกี่ยว
แต่โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าก็จะตรวจสอบให้นะ
ถ้าพบว่ามีเนี่ยมันก็จะต้องเอาผิด
วินัยและอาญาแต่เบื้องต้นได้รับรายงานว่า

ยังไม่ได้มีการชี้แจงรายละเอียดนะคะเดี๋ยวรอฟังคำชี้แจง
ทีนี้ค่ะพอหมอปลาโดนแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยนะคะ
เราก็ไปคุยกับหมอปลาเพิ่มคุยกับนายภัยศาลทนายความนะคะ
เขาก็ยืนยันว่าที่เขาพูดไปเนี่ยเขามีหลักฐานนะ
ไม่ใช่อยู่ดีจะพูดไปมั่วมันมีหลักฐานเป็นสลิปการโอนเงินไง
ครอบครัวของผู้บำบัดเนี่ยโอนเงินไปให้ตำรวจ
หมอปลากับนายภัยศาลยืนยันว่า จริงยืนยันว่ามี
เรื่องนี้ตำรวจต้องออกมาตอบคำถาม
แล้วก็จะต้องกำจัดตำรวจที่ไม่ดีออกไป
ไม่ใช่มาฟ้องร้องดำเนินคดีกับคนที่ออกมาเปิดโปรง
หมอปลาบอกว่าก็จะสู้ตามกระบวนการของกฎหมายค่ะ
ช่วยกันปกปิดปกป้องอะไรนะ
แล้วก็อยากจะฝากว่าสลิปการโอนเงินเข้าบัญชีตำรวจเนี่ย
ท่านจะอธิบายอย่างไรนะ
แต่ผมแค่ต้องการให้สังคมรับรู้ข้อเท็จจริง
พอผมเปิดประเด็นแต่คุณกลับใช้บางสิ่งบางอย่าง
เพื่อเล่นงานเราแต่ขอโทษไม่ได้กลัวครับ

ว่าจริงเนี่ยเป็นเจ้าที่รัฐนะครับจริงน่าจะควรมาตรวจสอบนะเรื่องนี้
ข้อที่จริงเป็นงานเป็นเรื่องประชาชนนะครับ
แต่การที่เขาจะใช้สิทธิ์ของเขาดำเนินคดีเราก็เป็นสิทธิ์ของเขา
เราก็ใช้สิทธิ์ในการต่อสู้คดีแล้วก็อาจจะมีการดำเนินคดีกลับนะครับ
ก็คงว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ
ก็ให้เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ในส่วนนี้อยากจะฝากไว้นิดนึงว่า

เพราะว่าเราจะเข้าไปจัดการถ้าเจ้าที่รัฐเนี่ยไม่สามารถจัดการได้นะครับ
คุณผู้ชมคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ยี่สิบกันยายนในจิตติที่เป็นอาสาตำรวจนะคะ
ออกมายอมรับว่าเป็นผู้นำผู้ติดยาเสพติดไปบำบัดจริง

ใช่เราก็นำเสนอข่าวไปแล้วเขาก็พูดเอง
ทีนี้เขาบอกว่าเขารับเงินจากผู้ปกครองของผู้ติดยาเสพติด สองหมื่นสองพัน บาท
แต่มันแบ่งเป็นค่าบริการค่ายานพาหนะของอาสาตำรวจหนึ่งหมื่นสองพันบาท
แล้วก็ให้กับทางศูนย์บำบัดอีกหนึ่งหมื่นบาท
แต่นายจิตติอาสาตำรวจคนนี้บอกว่ามันเป็นความยินยอมด้วยความสมัครใจของผู้ปกครอง
คนที่ต้องการจะเข้ารับการบำบัดเขาก็เคยแจกแจงมาแบบนี้
แต่เขาบอกว่ามันเป็นการยินยอมสมัครใจที่เขาพร้อมจะจ่ายแล้วมันก็มีรายละเอียดค่าใช้จ่ายตามนี้
เพราะฉะนั้นก็เลยไปฟ้องหมินประมาทหมอปลาประมาณอย่างนั้น
แต่ว่าทางผู้ที่เขาไปบำบัดวันนั้นเขาก็ไปกับหมอปลาไปที่กองปราบใช่ไหม
ไปแจ้งความเกี่ยวกับเรื่องของขบวนการค้ามนุษย์อะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ เพราะว่ารักษณะเข้าข่ายเป็นขบวนการหรือเปล่าครับ
อยากจะให้ตรวจสอบว่ามันเป็นการค้ามนุษย์ไหมอะนะ ครับ